ทุกผู้ชมครับที่อุดรธานีวันนี้ก็ทำแผนเหมือนกันนะครับ
คดีโหดเยี่ยมที่พี่ชายนะใช้มีดไปฟันน้องชายตอนนอนหลับอยู่ที่หน้าทีวีที่บ้านเนี่ยจนเสียชีวิต
หน้าลูกชายวัยเก้าขวบของน้องชายก็คือหลานชายตัวเองนี่แหละนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับเกิดขึ้นในพื้นที่อุดรธานีนะฮะ
วันนี้ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
สพหนองหานครับเจ้าของคดี ที่คุมตัวไปนี่นี่คือนายสรันธาตุทำเลอายุสี่สิบปี
ใช้มีดฟันน้องชายน้องชายชื่อนายสุรศักดิ์อายุสามสิบสองปี
น้องชายแท้กันเลยนะครับนามสกุลเดียวกันเลยจนเสียชีวิต
วันนี้พาไปทำแผนที่บ้านนะฮะบ้านอยู่ที่
ตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
สภาพศพเนี่ยถูกฟันเข้าหลายจุดด้วยกัน นี่ตำรวจนำตัวมาถึงบ้านที่เกิดเหตุแล้ว
ชาวโม่งชาวบ้านก็มาดูกันนะครับการทำแผน
มันก็มีการชุลมุนอะไรเกิดขึ้นกันเล็กน้อยนะฮะ
เพราะญาติของผู้ตายคนหนึ่งเขาบอกโอ้โหเขาทนไม่ไหวจริง
พี่น้องกันแท้เนี่ยมาทำแบบนี้ได้ยังไง
ก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะกันตัวกันออกมานะครับ
คือเวลาทำแผนเจ้าหน้าที่ก็ต้อง ดูแลกันแล้วครับ
เพราะว่า ไม่ใช่ว่าจะปกป้องหรือว่า ดูแลผู้ต้องหาอะไรเป็นพิเศษนะฮะ
เพียงแต่ว่าคนที่มาทำร้ายผู้ต้องหาระหว่างทำแผนเนี่ย
ตามกฎหมายคุณก็จะถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายได้

แล้วก็เข้าไปทำแผนทั้งหมดเนี่ย สามสี่จุดด้วยกันนะครับ
จุดแรก จุดห้องครัวชั้นหนึ่งของบ้านที่เกิดเหตุ
ผู้ต้องหาบอกว่าตรงนี้นะมาหยิบอาวุธนะครับ
หยิบมีดจากห้องครัวเพื่อไปฟันน้องชาย
ตรงจุดนี้นะครับเป็นห้องครัว
จุดที่สองเป็นจุดหน้าโทรทัศน์หน้าทีวี

ผู้ต้องหาบอกว่าพอหยิบมีดมาจากครัวก็เดินมาเลย
แล้วกระหน่ำฟันเข้าศีรษะของน้องชายไปสองครั้ง
เข้าแผ่นหลังไปอีกครั้งหนึ่ง

นี่เจ้าหน้าที่ก็นอนนะฮะทำแผน
ประหนึ่งว่าคือน้องชายของนายสลันผู้ต้องหา

บอกเขาเอามีดเนี่ยไปเก็บเอาไว้ในห้องครัวเหมือนเดิมครับ
ท่านผู้ชมครับ จุดที่สาม เป็นจุดหน้าบ้าน
จุดนี้นายสลันบอกว่าพอก่อเหตุฟันน้องชายจนเสียชีวิตแล้ว
ก็เอามีดเนี่ยไปจี้หลานชายวัยเก้าขวบลูกชายของน้องชายนั่นแหละ
บังคับให้หลานขี่จักรยานยนต์พาเขาหลบหนี
นะฮะนายสลันนี่เขาจะพิการเดินขากระเพกกระเพลกหน่อยลักษณะขาเป๋
แล้วจุดที่สี่ เป็นจุดร้านค้าอยู่ติดกับหลังบ้านของผู้ตายนะ
จุดนี้เนี่ยผู้ต้องหาไปซื้อเหล้าขาวขวดเล็กมาขวดนึง
เพื่อมาดื่มกับผู้ตายในบ้านอันนี้เป็นจุดก่อนจะเกิดเหตุ นะฮะ ค่ะ
ซื้อเหล้าขาวมาก่อนนะแล้วเอามาดื่มกับน้องชายที่บ้าน
คาดว่าพอน้องชายเมาหลับหน้าทีวี
ก็คงจะเก็บกฎเก็บความแค้นอะไรไว้ก็ไปฟันเขาตายตรงจุดนี้นะฮะ
หลังจากทำแผนเสร็จสี่จุดนะครับตำรวจ ก็ให้โอกาสผู้ต้องหาไปจุดธูปขอขมาน้องชาย
หลังจากที่ญาติเนี่ยนำรูปของน้องชายแล้วก็กระถางทูบเอามาตั้งเอาไว้ที่โต๊ะม้าหินอ่อนหน้าบ้าน
นี่นายสลันก็คุกเข่า จุดทูบไหว้ขอขมาน้องชาย
นี่เป็นช่วงหลังจากจุดทูปขอเข้ามาน้องชายเสร็จตำรวจจะคุมตัวขึ้นรถตู้กลับไปดำเนินคดีต่อนะฮะ
เขาก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเราคุณจิรยุทธ์บุญชู เขาก็ยืนยันเหมือนกับเมื่อวาน
บอกว่าเป็นความแค้นสะสมอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือข้อมูลเบื้องต้นเมื่อวานนี้เนี่ย ทั้งญาติพี่น้องหรือว่าชาวบ้านเนี่ย
เขาบอกว่านายสลันผู้ต้องหาเนี่ยเขาคับแค้นใจที่พ่อกับแม่ที่เสียชีวิตเนี่ย
ยกบ้านยกที่ดินให้กับน้องชายคือนายสุรศักดิ์หมดเลย แล้วก็อ้างว่าน้องชายไม่อยากให้เขาอยู่บ้าน ค่ะ
บางทีจะอยู่บ้านก็ไล่เขาต้องไปหาที่หลับที่นอนที่อื่นเนี่ยก็เลยย้อนกลับมาเนี่ยฮะ
แล้วมาฟันน้องชายจนเสียชีวิต บังคับให้หลานชายเนี่ยก็คือลูกชายของผู้ตายเนี่ยขี่จักรยานยนต์พาหนี
แล้วก็ไปทิ้งเขาไว้กลางทาง หลานชายอายุเพิ่งเก้าขวบนะครับ นี่ญาติญาติก็มารับไปดูแลต่อแล้ว
วันนี้เราคุยกับน้าของผู้ตายนะครับ ก็เป็นน้าของผู้ต้องหาด้วยนั่นแหละนะครับ
ชื่อนางจันทร์อายุหกสิบห้าปีนี่ฮะคุณป้าจันวันนี้มาดูการทำแผนด้วย
คือลูกชายของผู้ตายวัยเก้าขวบก็มาด้วยนะครับก่อนจะทำแผนเนี่ย
จันก็ให้ ลูกชายวัยเก้าขวบของผู้ตายจุดทูบบอกกับพ่อนะครับ
เพราะเดี๋ยวจะพาไปอยู่ที่อื่นแล้วนะฮะเนื่องจากเด็กเนี่ยจิตใจสภาพเนี่ยโอ้โห
สภาพจิตใจไม่ดีเลย ป้าจันบอกว่ากู้ภัยนำศพ ไปฝังเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวรอครบร้อยวันจะทำบุญให้วันพรุ่งนี้จะทำบุญที่บ้านที่เกิดเหตุให้ด้วย
ส่วนลูกชายของผู้ตายเท่าที่คุยกันเนี่ยหลานบอกว่าจะขออยู่กับป้าจันก่อน
ซึ่งป้าจันก็รับปากว่าจะดูแลให้ดีที่สุดแต่ถ้าอนาคตเขาสภาพจิตใจดีขึ้น
อยากจะตัดสินใจใหม่อยากจะไปอยู่กับแม่แม่เขาเลิกกับพ่อ แม่ไปอยู่ที่กาลสิน

เนี่ยนะครับ ก็ มีญาติอีกคนนึงนะครับ เป็นคนที่พยายามจะเข้าไปหาตัวผู้ต้องหาตอนทำแผนวันนี้นี่ฮะวันนี้คุณจิรายุทธก็เลยไปคุยด้วย คุณป้าอรดีอายุหกสิบสี่นะครับ ป้าบอกที่จะเข้าไปไม่ได้จะไปทำร้ายอะไรนะ แค่อยากจะไปถามว่าทำไมถึงทำกับน้องชายขนาดนี้
ที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นว่าเออเขาก็ช่วยเหลือดูแลกันมาตลอดนี้
อย่างนายสุรศักดิ์ผู้ตายเนี่ยเขาก็ออกไปหาข้าวหาปลามาให้พี่ชายที่พิการกินนะ
แล้วก่อนจะฆ่าน้องเนี่ยโอ้โหน้องนอนหลับอยู่ ไม่ปลุกมาคุยกันดีๆเคลียร์กันดีๆก่อน
ไม่ให้โอกาสน้องได้พูดได้คุยเลยเหรอนะเดี๋ยวฟังหน่อยนะครับ
กันกันไม่หน่อยกันไม่หน่อยดิเจอเจอกันหน่อย กันข้างหน้าหลังเลย เมื่อกี้เราไปบอกเขา

ทำน้องทำไมน้องเรานอนหลับอยู่อย่างเงี้ยยายอย่าไปพูดอย่างนี้ทำน้องทำไมทำไมไปรอให้น้องตื่นก่อน
ถึงคุยกันดีดีเราอยู่ด้วยกันจุนเจืออะไรกันมาอย่างเงี้ยจ้า จ้าเราค่อยเหลือคนตาย ไม่อยากบอกว่าตีแค่นี้ แต่เราไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทำร้าย
ถูกโทษนะเด็กตีแค่นี้ทำน้องทำไมทำไมมาปลูกให้น้องเรียกคุณมาคุยกันดีดี

นี่ฮะตอนที่รถมาถึงเนี่ยป้าออนก็เข้าไปเลย

แกจะไปถามว่าทำกับน้องขนาดนี้ทำไม
ตำรวจก็มากันออกไปก่อนนะฮะ
พลตำรวจรีพิศนุอุณหเสรีภูมิครับการ
ผู้ต้องหาก็ถือว่าให้ความร่วมมือในการสอบปากคำนะครับ

สาเหตุหลักเกิดจากเรื่องของบ้าน
ที่เป็นมรดกที่พ่อกับแม่เนี่ย
มอบให้ก่อนที่พ่อกับแม่จะเสียชีวิต
แล้วพ่อกับแม่เนี่ย โอนบ้านกับที่ดินเนี่ยเป็นชื่อของนายสุรศักดิ์น้องชายของผู้ต้องหา ทำให้ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยทั้งคู่จะมีปากเสียงกันมาตลอดผู้ตายอ้
ว่าบ้านเนี่ยความจริงต้องเป็นชื่อเขา นะ แล้วทำไม ไปโอนให้
กับน้องชายแล้วน้องชายยังมาไล่เขาออกจากบ้านหลายครั้ง
ถึงขั้นต้องหนีไปทำงานต่างจังหวัดก็มีช่วงนี้ต้องกลับ
มาเพราะว่าโควิดมันระบาดหนักกลับมาถึงบ้านเอาถูกไล่ออกจากบ้านอีกก็เลยบันดาลโทษะก่อเหตุขึ้น
หาเนี่ย ที่บังคับให้หลานชายวัยเก้าขวบเนี่ยขี่จักรยานยนต์พาหนี ผู้ต้องหาอ้าง
ว่าพอฆ่าน้องชายแล้วเนี่ยที่ให้หลานชายที่เป็นลูกของน้อง
ไปด้วยเนี่ยตั้งใจจะพาไปอยู่กับญาติที่กรสินนะ แต่มันไป
ไม่ถึงน้ำมันมันหมดกลางทาง ก็เลยปล่อยตัวหลานเอาไว้แล้ว
ตัวเองก็ไปถูกตำรวจเนี่ยจับกลุ่มนี่นะฮะเบื้องต้นเนี่ย
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตรตรอง
ไว้ก่อนนะครับ วันนี้ทำแผนเรียบร้อยพรุ่งนี้จะพาตัวไป
ฝากขังที่ศาลจังหวัดอุดรธานีครับ
โอ้โห นี่คดีนี้ ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเป็นเรื่องที่เตือนกัน
อยู่บ่อยเด็กเล็กกับน้ำอะค่ะ ช่วงนี้เด็กไม่ได้ไป ครับ
โรงเรียนด้วยเนาะโควิดสิบเก้าก็เรียนออนไลน์กันด้วยพ่อแม่ผู้ปกครองก็
ต้องดูให้ดีเลยจริงที่สกลนครค่ะ